ว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนเป็นเรื่องจริงค่ะ นี่นะคะ อย่างตลกชื่อดังคนนี้พี่อรชรเชิญยิ้มค่ะ ค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมรับงานเอ็นค่ะแต่ไม่ต้องตกใจนะคะไม่ได้เอ็นไปชงเครื่องดงเครื่องดื่มเลยนะคะ
เป็นงานวัดค่ะงานบุญค่ะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นงานทำบุญร้านทำหน้าที่นางลำนี่แหละค่ะนางฟ้าฟ้อนลำหน้าแห่ขบวนนาค
และคุณผู้ชมนะคะอย่างที่เห็นค่ะไม่ได้ไปแบบตัวเปล่าเปลือยปลิวนะคะ
แต่งเต็มตลอดค่ะหน้าผมมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ
บ้านไหนเปิดไฟแว๊บแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะคะ
ดูจากหน้าจอนะคะชุดสีปากท่าทางการเต้นโอ้โหคุณผู้ชม

ซึ่งพี่อรชรนะคะก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐค่ะ

แกกำลังขับรถไปรับงานพอดีเลยเนี่ย

คือไม่เลือกงานไม่ยากจนจริงนะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้อะไรใครจ้างอะไรมาก็ทำหมดค่ะ
แล้วสิ่งที่ทำก็ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะ

โดยเฉพาะการรำนำขบวนในงานบวชค่ะ

เดือนหนึ่งคนติดต่อมาหลายงานมากจริงนะคะ
เขาว่ารำงานบวชจะได้เป็นนางฟ้าไงพี่แจ๊ค
ต้องนะคะแล้วก็ได้เงินมาเลี้ยงครอบครัวด้วยนะคะ

รวมไปถึงงานจ้างล่าสุดดิฉันฟังแล้วอึ้งเลย

ไปฟังหน่อยค่ะ มีเหรอ มีแล้วก็พาไปกินก๋วยเตี๋ยว
เงี้ยไปนั่ง กินเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยพอไปกินกินกินแล้วก็คุยกันเล่นกันอะไรเงี้ย ฮะ
เหมือนไลฟ์สดบ้างบางทีก็คุยกันพอคุยกันเสร็จ พอคุยกันเสร็จปุ๊บ
เอาเงินใส่ซองมาเราก็ มองหน้าเขาเนี้ยแล้วนึกว่าตายแล้วเหมือนกูเป็นพระยังไงก็ไม่รู้ ได้ ฮะ
ได้เงินมาช่วยเหลือครอบครัวแค่นั้นเอง
แกบอกว่าเราคือเขาเรียกไปนะคะแล้วก็ไปกินกินเยอะกว่าค่าจ้างอีก

พูดคุยตลกแล้วบางทีคนคุณเหงาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เห็นแกแบบไม่มีรายได้เนี่ยก็จ้างไปได้นะคะ

ช่วงนี้เขารับจ้างกินทุเรียนนะพี่ก็เตรียมตัวเหมือนกันนะ